ที่เพชรบูรณ์มันมีเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น
มีรถคว่ำแล้วก็มีคนบาดเจ็บอยู่
หลังจากนั้นเขามีคนไปแจ้งนะฮะเป็นพลเมืองดี
ซึ่งเขาเป็นทางด้านของจิตอาสาอยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุ

แต่หลังจากนั้นกู้ภัยมากู้ภัยมา
ดันไปกลางไปว่าพลเมืองดีที่เขาไปช่วย
ว่าเกะกะจะมาทำไมแล้วพูดจาแบบไม่ดีใส่

ถูกวิจารณ์ยับถึงความไม่เหมาะสมครับ
ชาวเน็ตบอกว่าแหมมาช้าและดันกลางซะอีกนะฮะ

ซึ่งเป็นกลุ่มจิตอาสาบึงสัมพันธ์ร่วมใจ

รถคว่ำบนถนนสายสระบุรีหล่มศักด

ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสัมพันธ์ที่เพชรบูรณ์

ลุมมาตุ้มกันอยู่สักพักหนึ่งมีทีมกู้ภัยเนี่ย
น้ำเงินเนี่ยขับรถมาทีหลังแล้วก็ไปถามมึงเป็นใคร
ทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีการโต้เถียงกันนะฮะ
คนที่เขาไปก่อนเขาบอกก็เป็นพลเมืองดีมาช่วยประชาชนนะฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกเอาเกะกะหลีกทางไปจะยกคนเจ็บออก

เนี่ยมันเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายเอาไว้พอดี

พี่กู้ภัยทำไมมาช้าแล้วทำไมทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ถ้าเกิดกู้ภัยมาแล้วทำแบบนี้อย่ามาเลยอย่ามีเลย
ใช้คำพูดไม่ดีเลยนะฮะ
เนี่ยเขาก็คอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะฮะ

คุณอนุสรโพเดชเป็นหัวหน้ากลุ่มจิตอาสาบึงสามพันธุ์ร่วมใจ
ซึ่งถือว่าเป็นพลเมืองดีไปช่วยเหลือคนเจ็บเขาบอกว่า
เขาเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์นี้มาก

นะฮะมีเจ้าของเต็มรถซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทรไปว่าเฮ้ยเนี่ยมีอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำ
นะสองคันเลยนะมาช่วยหน่อย
เขาก็ไปช่วยกับลูกน้องไปช่วยเหลือคนเจ็บ

เขายืนยันเลยนะว่าเขาต้องการช่วยคนเจ็บ
ไม่ได้คิดจะไปแย่งคนเจ็บเอาไปส่งโรงพยาบาล

ที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุอะไรก็จะไปช่วยตลอด
ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยนะฮะจะ
จะกล้าไปช่วยไหมถ้าเกิดไปเจอกู้ภัยทำแบบนี้
ที่ผ่านมาก็ช่วยคนนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว
คนในชุมชนรู้จักกันดี

และไม่คิดว่าจะมาเจอกู้ภัยทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งถึงขั้นกับวางมวยกันนะครับ

พี่กลุ่มนี้จะไปแย่งคนเจ็บแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลนะครับ